อย่างที่เราทราบกันดีว่าวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมคือวันเลือกตั้งล่วงหน้า
หลายคนก็บอกตื่นเต้นจังเลยได้ใช้เสียงครั้งแรก
เด็กรุ่นใหม่นะฮะเดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศกัน
แต่ว่าตอนนี้เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็จะไปถึงเลือกตั้งใหญ่ยี่สิบสี่

โอ้โหถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงของพักการเมือง
โอ้โหงัดนโยบายเด็ดทีเด็ดต่างมากมายในการหาเสียง
คุณผู้ชมเอาไปดูว่าแต่ละพักนั้นเขามีทีเด็ดอย่างไร
เรื่องของการหาเสียงรวมทั้งลุงตู่ด้วย

เมื่อวานนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

นะเขาบอกว่าเขาใช้เวลาช่วงวันหยุด

ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเชียงบรายและจังหวัดแพร่
ติดตามผลการทำงานของรัฐบาลตามนโยบายต่าง
ทันทีที่ถึงเชียงบรายนะฮะท่านก็โอ้โหอู้คำเมืองเลย

อู้คำเมืองไปอ้อนเจ้าเจียงรายนะฮะที่ไปต้อนรับ

ผมพูดไม่เป็นแต่ผมขอแปลให้เป็นภาษาภาษากลางเขาบอกว่า
ถึงแม้ไม่ใช่คนแรกในหัวใจแต่ความรู้สึกที่ให้ไปก็ไม่แพ้ใคร
ทั้งยังรักและคิดถึงมากเหมือนเดิมนะจ๊ะ

ประมาณนั้นมีความอ้อนนะฮะนี่แล้วยังไงเห็นไหม

จากนั้นก็มีการมอบนโยบาย
เปรียบหัวหน้ารัฐบาลก็เหมือนหัวหน้าครอบครัว
ต้องดูแลคนในบ้านกว่าหกสิบล้านคน

ให้คนในครอบครัวมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ

สวมเสื้อหม้อห้อมเอกลักษณ์ของแพร่
เป็นสักขีพยานในการมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนให้แก่ผู้แทนป่าชุมชน
แล้วก็ยังไปอู้ภาษาเหนือโดย
เพราะฮักจึงมาหาฮักนะฮักนะ
บอกแล้วทำทุกอย่างช่วงนี้นะ

รักผมหรือเปล่า รักกันจริงหรือไม่ ค่ะ ค่ะ
มีนาคมรู้กันนะฮะ
แล้วตอนท้ายท่านก็บอกว่าคว้าใหม่นะแล้วก็ร้องเพลงคนดีไม่มีวันตาย

พวกเราทุกคนเนี่ยหน้าคอยนายกเนี่ย ถ้าเราเป็นเราสร้างองค์กรของเราให้เป็นจริยธรรมมีคุณธรรมทำความดีไม่ทำความไม่ดี นี่แหละนี่แหละ
คนดีไม่มีวันตายเชื่อผมสิ แล้วคนดีมันจะรวย ใช่ไหม เปิดเสียงดังนี่ร้องเพลงนี่ร้องตามดิ ร้องได้แต่ผู้สาวขาเลาะใช่ไหมล่ะ ไม่ว่า
ถือว่าเป็นหมัดเด็ดไหม

อ่าจากจากพลเอกประยุทธ์เดี๋ยวเราไปดูอีกพักการเมืองหนึ่งนะคะ
ของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองต่
ต่างเขาขยันลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
นี่ก็พักใหญ่นะเนี่ยนะ พรรคเพื่อไทยนะคะนำโดยคุณหญิงหน่อย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
ลงพื้นที่ไปกำแพงเพชรนะคะไปช่วยผู้สมัครหาเสียง
พร้อมกับขึ้นรถปราศัยให้กับพักเพื่อไทยให้ถล่มทลาย
บอกว่าเลือกพักเพื่อไทยจึงจะชนะเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียง
และหากภักดิ์เพื่อไทยได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน
เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กลับมาดีอีกครั้ง
อันนี้คือนั่งรถสำล้อเลยทีเดียวนะฮะ ค่ะ ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น

ส่วนอีกพรรคหนึ่งค่ะพรรคพลังประชารัฐนะคะนาย
อุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคก็ลงพื้นที่ไปตลาดสดฉัตรชัยหัวหินนะคะ
คนนี้ก็ไปขึ้นรถแห่ปราศัยขอให้กาพลังประชารัฐ
เลือกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่ามั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะสามารถปักธง
ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้

ที่แบบโอ้โหขึ้นไปขนาดนั้นถามเอกชนหรือยัง
เขามีกำลังจะจ่ายขนาดนั้นหรือเปล่า

โอ้โหแทบจะเลือดตาแทบกระเด็นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ค่ะ ต่ออีกหนึ่งพรรคใหญ่เลยนะคะพรรคประชาธิปัตย์
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักค่ะ
ลงพื้นที่จังหวัดสุราธานี

ลงใต้เลยนะคะเป็นฐานเสียง
ของพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะคะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
ขึ้นรถแห่เลยรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ถูกชาวบ้านเข้ามาหอมแก้มแบบไม่ยั้งเลย
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยนะบางคนโอบกอดบอกว่าคิดถึงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการปราศัยใหญ่
ช่วยผู้สมัครทั้งหกเขตของพื้นที่สุราธานีด้วยนะคะ
ย้ำนโยบายเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญเลย
บอกจะพลิกฟื้นราคายางจะได้ให้ได้จะจะทำให้ได้อะกิโลกรัมละหกสิบบาท
ปาล์มน้ำมันก็จะเพิ่มราคาให้และจะมีการแก้ไขพรบประมงด้วย
เพราะว่าพื้นที่นี้คือติดทะเลไงชาวประมงก็ค่อนข้างเยอะ

ก็นำเสนอนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั่นเองนะคะ
คล้ายกันกับเพื่อไทยก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กพูดถึงสองพักใหญ่ที่ออกนโยบาย
แพ็คเกจประชานิยมขึ้นค่าแรง สี่ร้อย และ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้กับปริญญาตรีหนึ่งหมื่นแปดพันแล้วก็สองหมื่นบาท
บอกว่าฟังดูแล้วน่าจะหวัดหวั่นไม่น้อยเหมือนกัน
เพราะว่าการงัดนโยบายประชานิยมไปสู้กัน
เป็นการตลาดของนักการเมืองมืออาชีพที่เขี้ยวลากดิน
เสนอทุกอย่างเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจึงอดเป็นห่วงชาติไม่ได้
ดังนั้นยี่สิบสี่มีนาคมนี้คิดกันให้ดี
อย่าตกเป็นเหยื่อของนักเลือกตั้งเขาใช้
พร้อมเปิดเผยว่า สิบแปด มีนาคมนี้คือพรุ่งนี้
พักรวมพลังประชาชาติไทยจะปราศัยที่สวนเบนจสิริ

พกเอานกหวีดและมือตบมาด้วย

เหมือนที่เราเคยเห็นกันในกรุงเทพ
นะฮะทำไมต้องเอานกหวีดกับมือตบไป
ก็ให้มันราบรื่นสงบแล้วกันเนอะ
มันมีปัญหาอะไรตามมาแล้วกันนะครับ